อีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องฝากเตือนกันเอาไว้
เพราะว่าเมื่อเข้าไปที่ร้านเสริมสวยเนี่ยนะฮะ
เฮ้ยบางทีเจออะไรที่มันสยองเหมือนกันนะ

ไอ้ตัวพันนี้ก็เข้าไปด้วยจะไปเสริมสวยกับเขาเหรอ
ตัวไรนี่
มุกซาลอนบริการเสริมสวยแต่งหน้าทำสปาและอีกมากมาย

เอ้าเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราถ่ายไปแล้วก็เดินไปด้วย

อารมณ์แบบว่ามันเข้าถึงไง

เออเดินย่องเข้าไปเอ๊ะทำไมไม่เดินเข้าร้าน
เดินอ้อมไปข้างแล้วก็ไปด้านหลังของร้าน

เขาบอกว่าเจอกับงู

งูขนาดใหญ่เลยครับยาวกว่าสามเมตร

พาเดินขบวนออกมาสามคนพร้อมใจกัน

คืองูเนี่ยคนแถวนั้นคนตายคนตายนี่เขาเรียกว่างูบองล่า

ตกลงมันคืองู งูจงอาง

ที่จังหวัดตรังนะเหตุเกิดที่นี่คุณผู้ชมครับ
โอ้โหตัวมันเริ่มเทิมเลยครับ
คุณสุนีเจ้าของร้านเธอก็เล่าว่าตอนนั้นนะเธอกำลังนั่งเสริมสวยให้กับลูกค้า
ทำผมทำเล็บก็เหมือนทุกวันแล้วครับ

อยู่ก็มีบางสิ่งบางอย่างมาโผล่อยู่ตรงประตูหน้าร้าน
ชูคอแล้วอ้าปากแบบนี้

ดิฉันก็คิดว่าน่าจะมาทำสปาเท้า
ไหนเล็บไหนเท้าถามก่อนเขามานวดตัว

เจ้าของร้านและลูกค้าพากันวิ่งสิครับ

ก็ต้องไปล้างหลังร้านล่ะครับ

ก็เล่นอ้าปากแล้วก็บอกว่าอ่าทำเล็บหน่อย
คือเจ้าของร้านไม่ถามเลยว่าทำอะไรคะ
ทำเล็บหน่อยสะใจด้วย

เด็กน้องหนูก็พาเอามารูปที่ตัว

เขาบอกว่างูบ้องหลาตามการเรียกของชาวใต้
รวมไปถึงเจ้างูจงอางเวลามันชูคอใหญ่โตอย่างนี้
คือเขาเชื่อว่าเป็นงวงหลาทวดคือเป็นงูเจ้าที่อะ

เพราะว่ามาปุ๊บเนี่ยนะครับก็ต้องเอามือไปรูปไปคำ
เพื่อจะมีโชคมีลาบอะไรแบบนั้น
นั่นแหละก็เลยมีภาพความประทับใจแบบนี้
ให้ได้ถ่ายรูปกันเอาไว้แต่ยังไงซะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ไม่ได้ปล่อยเอาไว้ให้มัน

ไม่ใช่เขาก็พามันใส่ลงไปในกระสอบทราย
เพื่อจะเอาไปปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไป
ใส่กระสอบทรายเขาใส่ถุงกระสอบ
เออถ้าใส่กระสอบทรายก็มาต่อยอีก

ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ก่อนจากกันไปให้ดูเสียงของมันนิดหนึ่ง
แล้วดูน้ำเสียงของคนที่พบเจอด้วย
ว่าเขารู้สึกยังไงขอทำเล็บหน่อย
นี่คุณมันเสียงเสียงงูเหรอคะ
ขอทำเล็บหน่อย

คือเขาพากคือมันอ้าปาก

โมไม่มีงูที่ไหนทำเล็บ
งูงูจงอางหรืองูบ้องหลา
เป็นความเชื่อของชาวใต้แหละว่าเป็นงู
ที่เจ้าทางอย่าไปทำร้ายเขาซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาก็นำมันลงใส่ถุงกระสอบ
แล้วก็เดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ ธรรมชาติ ไม่ใช่กระสอบทรายแต่อย่างใดนะครับ
จะไปเป็นนักมวยหรือยังไง แต่เดี๋ยวไปดูร้านนี้นะ
เขาจะแบบมีนำโชคนำลาบอะไรมา ลืมพูดเลยเรื่องสำคัญ